คุณผู้ชมฮะจำเรื่องราวของเจ้าไดโนหรือว่าไดโนเสาร์ตัวยักษ์ใหญ่
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของที่ขอนแก่นได้หรือเปล่า

ก่อนหน้านั้นขามันหักแต่ตอนนี้หลังมันหักแล้วนะฮะ

ทีนี้จะมีการซ่อมแซมหรือ จะมีการรื้อออกไปเลย ค่ะ
พิจารณาออกมาแล้วว่า น่าจะรื้อออกไปเลย ว่า โอ้
จากเจ้าตัวหลังแอ่นขาหักนี้แล้วนะ
ยังมีอีกสามตัวคือจริงเขาทำสี่มุมเมืองใช่ไหม
ของขอนแก่นเนี่ยทั้งสี่ตัวเลยคุณ
อาจจะต้องถูกรื้อ

ทีนี้จะมีการสร้างสัญลักษณ์เป็นไดโนใหม่อีกหรือเปล่า

ผังเมืองจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยบอกว่า
หลังจากที่มีการโพสต์รูปปั้นไดโนเสาร์ในโลกออนไลน์
ไดโนเสาร์ทั้งสี่มุมเมืองทั้งสี่ตัว

หลังแอ่นหลังหักขาหักตัวหักหรือว่าหางหักหัวจะหักอะไรอย่างนี้นะฮะ ค่ะ
แล้วก็ได้รับความเสียหายทั้งจากอุบัติเหตุรถมาชน
แล้วก็จากอายุสภาพของมันที่มันผูกพังไปตามการเวลา
ตากแดดตากฝนยืนตรงานอยู่แบบนี้นะฮะ
เรื่องนี้ทางสำนักงานโยธาธิการได้รับการตรวจสอบ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสี่แห่งแล้วนะฮะ
ก็ประกอบด้วยนี่แหละครับที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ด
เทศบาลเมืองศิลาเทศบาลตำบลพระรับ
แล้วก็เทศบาลตำบลเมืองเก่าเพราะว่ามันอยู่ตามจุดต่างๆตรงนี้
ก็คืออันแรกเกาะกลางถนนมริวัลใช่ไหม
ตัวที่สองอยู่ที่ถนนมิตรภาพหน้าสากรออมทรัพย์ครูตำบลศิลานะครับ
ตัวที่สามอยู่ตรงถนนมิตรภาพเส้นทางไปอำเภอพล
อันนี้ก็เป็นพื้นที่เทศบาลเมืองเก่า
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อยู่ที่ถนนเส้นทางขอนแก่นเชียงยืน
เขตเทศบาลตำบลพระรับนะฮะ
ปรากฏว่าจากการตรวจสอบทั้งสี่ตัวมีการเสื่อมสภาพของวัสดุ
ทำให้ผิวพันธุ์ของไดโน่เนี่ยคุณมันหลุดล่อนค่ะ

หลุดล่อนแตกหักนะฮะโดยเฉพาะตัวที่ตั้งอยู่เกาะกลางถนนมริวัล

แล้วก็บนถนนเส้นทางขอนแก่นเชียงยืน
ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าลำตัวมีความเสียหายนะครับมีรอยแตกร้าวเป็นวงกว้าง
แล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งของเขาไม่เหมาะสม
เพราะอยู่ตรงเกาะกลางถนนสายหลัก
ที่ไม่เหมาะสมอาจจะมีการบดบังสายตา
ทัศนียภาพในการมองเห็นของผู้ขับขี่
อยู่ใกล้ชิดกับแนวฟุตปาด

ทีนี้โยธาธิการจึงตัดสินใจเสนอให้รื้อรูปปั้นไดโนเสาร์ออก
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ก็เห็นควรให้รื้อรูปปั้นไดโนเสาร์ออกทั้งสี่ตัว
เพราะว่าในรูปปั้นคุณมันเป็นโครงเหล็กใช่ไหม

ทีนี้โครงเหล็กก็เป็นสนิมตัวไฟเบอร์ก็แตกหักสุดโทรม
เพราะว่าโดนสภาพอากาศที่ร้อนและอีกอย่างคือลมแรงด้วย
เขาก็กลัวว่าสักวันหนึ่งพอสภาพ

ก็อาจจะล้มคว่ำลงมาได้
เนี่ยเดี๋ยวมันตายกลางคันทำไง
นั่นสิ ไดโนเสาร์ตายกลางคันล้มลงมาทับรถ
ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับก็ตอนนี้ก็ต้องรื้อทั้งสี่ตัวออกก่อน
แล้วก็ต้องดูว่าจะมีการสร้างอะไรใหม่
ให้เป็นสิ่งที่มั่นคงถาวรต่อไปหรือไม่ต้องรอความชัดเจนตรงนี้ก่อนนะครับ
อ้าวจะต้องบ๊ายบายกันแล้วล่ะเนี่ยน้องทั้งสี่ตัวเนี่ย
เขายืนอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ปีห้าห้าคุณคิดดูเกือบแปดปีแล้วนะครับ
เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นจริงเราก็อยากให้มีนะ
เพราะเขาก็เป็นสัญลักษณ์ดีแต่ก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัย
ใช่อันนี้สำคัญมากเลยนะคะแต่ว่าเอาล่ะ
ความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่สำคัญสุด

เขาจะมีการแจ้งให้ประชาชนทราบก่อนเพราะว่ามันต้องปิดถนน